เมื่อวานหลายคนก็ติดตามเรื่องของการนำตัวผู้ต้องหาภูมิกับโจ้เนี่ย

แต่ตอนช่วงของการควบคุมตัวหลายคนก็ดูจากข่าว
ดูไปที่ข้อมือของภูมิกับโจ้
ไม่เห็นถูกใส่กุญแจมือแบบโลหะเลย
ไม่ได้เห็นใส่กุญแจมือแบบแน่นหนา
มีแค่เหมือนกับเป็นเคเบิ้ลไทยเส้นแบบเล็กอะค่ะ
แล้วที่สำคัญไม่ใช่เล็กอย่างเดียวนะคือมันหลวมด้วย

ภาพนี้ค่ะสื่อทุกสื่อเอาไปใช้
แล้วมีการซูมคุณผู้ชมเห็นไหมแต่อันนี้เราเบลอไว้

ใช่ค่ะมัดเคเบิ้ลไทยอยู่
ทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะ
คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวทำไมผูกเคเบิ้ลไทยหลวมขนาดนั้น
ทั้งที่จริงเป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายนะ

บางคนก็ถามบอกว่าใส่แบบหลวมพอเป็นพิธีเหรอ

นี่เคเบิ้ลไทยหรือว่ายางรัดถุงแกงใส่เหมือน กลัวเจ็บเออ

นี่ช่วยกันหรือเปล่าหรือว่านี่เป็นละครฉากหนึ่งหรือเปล่า
หรือว่าตำรวจทำไมไม่ใช้มาตรฐานเดียวกัน

ใช่ค่ะนี่บางคนก็มาให้ข้อมูลนะ
บอกว่าจริงสมัยนี้มันใช้เคเบิ้ลไทยได้
ใช้แทนกุญแจมืออันนี้ตามหลักสากลเลย
ตำรวจเมืองนอกเนี่ยเขาก็ใช้เคเบิ้ลไทย

แต่ไม่มีใครโดนรัดสลวมแบบนี้

คือจริงแล้วในเชิงของตำรวจแล้วก็ทหาร
เขาบอกว่าไอ้เคเบิ้ลไทยคือกุญแจมือพลาสติก
ที่ทหารตำรวจนิยมใช้กันแล้วในการจับกลุ่มผู้ต้องหา

ง่ายเร็วสะดวกน้ำหนักเบา
เจ้าหน้าที่สามารถพกพาเคเบิ้ลไทยได้หลายชิ้น

เมื่อเอาไปเปรียบเทียบกับกุญแจมือแบบโลหะนะครับ
แล้วเขาบอกว่าเคเบิ้ลไทยยืนยันเลยว่าแน่นหนาแข็งแรง
ดิ้นไม่หลุดไม่ว่าขยับมือในมุมไหน
ก็ไม่หลุดไม่ขาดง่ายต้องใช้ครีมตัดเท่านั้น

แล้วคือมันบางคนก็บอกว่ามันใช่เหรอ
ทำไมมันถึงดูแบบมันง่ายขนาดนั้น
คือเราไม่ค่อยเห็นในการที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา
ส่วนใหญ่ก็เห็นเป็นกุญแจมือแต่ว่าทุกการถ่ายทอดผ่านสื่อเนี่ย
ผู้ต้องหาที่สวมใส่กุญแจมือหรือว่าเคเบิ้ลไทยอะไรเหล่านี้

คือเขาบอกว่าการจับกลุ่มคนแบบเยอะเนี่ย
แล้วเวลาใช้เคเบิ้ลไทยมันจะสะดวกมันง่าย

มันจะลดความเสี่ยงของการติดเชื้อผ่านพวกสารคัดหลังในร่างกายแล้วก็เลือด
แล้วก็ไม่ต้องกังวลไงว่ากุญแจมือเกิดเอามาใช้ซ้ำ
มันจะมีการฆ่าเชื้อหลังจากการใช้งานครั้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
อันนี้ก็เลยทำให้ตำรวจทหารนิยมใช้เคเบิ้ลไทยกัน

แต่ว่าถ้าทางตำรวจจะว่ายังไงเนี่ยผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามแหละนะ
ว่าทำไมถึงใช้แค่เคเบิ้ลไทยในการรัดมือของภูมิกับโจ้เขา
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์
เกี่ยวกับการแถลงข่าวจับกลุ่มตัวผู้อำกับโจ้
หลายคนพอฟังจนจบแล้วก็บอกว่าอุ้ยมันเหมือนละครเลยอะ
กันมาซะดิบดีเลยเนี่ยจากคนร้ายกลายเป็นพระเอก
แล้วบางคนก็บอกว่าการที่ให้ภูมิกับโจ้
มาแถลงเปิดใจนี่มีบทเตรียมไว้ให้หรือเปล่า
อย่างคำพูดที่บอกว่าทำเพื่อพี่น้องประชาชน

แล้วก็อย่างคำพูดที่บอกผมพูดจากใจเลยนะ
มันกลายเป็นเหมือนบอกข้อดีของตัวเองไปเลย
ใช่ค่ะหลายคนก็บอกว่าอันนี้มันเหมือนเป็นละคร
สะท้อนให้เห็นความเสื่อมศรัทธาในวงการตำรวจ

ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่คือเนื้อร้ายของวงการตำรวจ
หรือเป็นเนื้อแท้ของวงการตำรวจกันแน่

ว่าตอนมาถึงที่สพเมืองนครสวรรค์

แต่เราก็ต้องย้อนย้อนฟังทางด้านของพบตรที่ย้ำตั้งแต่ช่วงต้นของการแถลงข่าว
เกี่ยวกับว่าใครทำผิดไม่ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจหรือเป็นใครก็ตาม
ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะยศไหนตั้งแต่พบตรยันท้ายแถว
ก็ต้องถูกนำตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทั้งหมด
แล้วก็ขอโทษประชาชนที่ทำให้เห็นภาพขององค์กรตำรวจแบบนี้
แต่ทีนี้จะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน

ทำผิด เราเอาทุกคนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม ครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วย ให้สิ่งที่สูญเสียไปมันดีขึ้น แต่อย่างน้อยก็ให้เห็นว่า เราไม่เคยปกป้อง
แล้วสังคมตำรวจ องค์กรตำรวจ
จะอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน นะครับ

แต่ว่าตอนนี้ข้อเรียกร้องเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจ
ทั้งกระบวนการ นะมันกำลังถูกเรียกร้องอยู่นะครับ อืม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษก
ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่านายกรัฐมนตรีก็สั่งเดินหน้าเลย

ตอนนี้มีการร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวอยู่ใน
อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาวาระสอง
ของกรรมธิการร่วมของรัฐสภาแล้ว
แล้วก็กำชับด้วยนะคะว่ากระบวนการยุติธรรมที่เข้มแข็ง

มีการสั่งการให้ปฏิรูปเร่งด่วนเจ็ดด้าน
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นข้อความที่อยู่หน้าจอใช่ไหมคะ
อันนี้คือจะต้องปฏิรูปเร่งด่วน
แต่หนึ่งข้อความที่น่าสนใจคุณผู้ชมดูไปที่ข้อหกค่ะ
ข้อหกเนี่ยนะคะที่บอกว่าสามารถตรวจสอบ
และกำกับการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใส
ตรงนี้รัฐบาลพร้อมสนับสนุนเพื่อให้เกิดขึ้นจริง
แล้วก็คำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ
ขอให้มั่นใจว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย

แม้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายจะเป็นผู้กระทำผิด
ก็ต้องได้รับโทษขั้นสูงสุดด้วยเช่นกัน
อันนี้ก็ออกมาเป็นเจ็ดข้อ
ที่จะปฏิรูปตำรวจอย่างเร่งด่วนทั้งเจ็ดด้านนะคะ
ส่วนล่าสุดนะฮะเรื่องของการตรวจสอบ
ทรัพย์สินของภูมิกับโจ้เนี่ยคุณ
คือทางด้านปปชคือป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

เตรียมตรวจสอบทรัพย์สินของภูมิกับโจ้ทั้งหมด
บ้านหรูรถหรูทั้งหลายทั้งแหล่

กับนอมินีชื่อเล็กอะไรต่างนานาเนี่ยนะครับ

เพราะว่าถือว่าภูมิกับโจ้ก็เป็นอดีตข้าราชการอยู่แล้วใช่ไหมฮะ

โดยทางด้านของคุณนิวัฒชัยเกษมมงคล
รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
ในฐานะโคศกของปปชเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.
ได้รับทราบรายงานการตรวจสอบเรื่องของภูมิกับโจ้
หลังก่อเหตุใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาในคดียาเสพติดนะครับ
โดยปปชประจำจังหวัดนครสวรรค์
รายงานการตรวจสอบว่าเป็นเรื่องการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
ประกอบกับขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินคดี
ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ปปชจึงได้ชะลอการดำเนินการพิจารณาเรื่องดังกล่าวไว้ก่อน
รอให้ตำรวจเขาทำงานก่อนให้เสร็จสิ้นคดีก่อน ใช่
แต่ทีนี้เรื่องของทรัพย์สินเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยที่บอกว่ามูลค่าเยอะเนี่ย
ตอนนี้คือทางปปชก็จะเร่งดำเนินการนะคะ

แล้วเรื่องนี้ที่สำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชน

สองร้อยล้าน เอออันนี้เดี๋ยวจะต้องมีการตรวจสอบ ร่ำรวยผิด ปกติหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าเราต้องตรวจสอบทุกเรื่องแล้วค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะสื่อมวลชนเองประชาชนเอง

ส่งเบาะแสมามาแจ้งกับทางปปชได้เหมือนกัน
ชบอกว่าก็จะมีเงินรางวัลให้กับผู้ที่ชี้ช่องเบาะแสต่างด้วยนะฮะ

บ้านรถหลายร้อยล้าน
นอมินีที่อาจจะมีเงินฝากไว้อีกสองร้อยกว่าล้าน
ปปชก็ต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับเอาละ